คุณผู้ชมอยู่กับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับ
มาดูประเด็นอาทยากรรมเป็นเหตุใหญ่ที่ขึ้นหน้าหนึ่ง

เหตุที่ตำรวจไล่ล่าคนร้ายแก๊งยาเสพติดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ปรากฏว่าโอ้โหในช่วงการหนี
โอ้โหทั้งถอยทั้งขับรถชนยิง

ข่าวก็โดนรถคนร้ายเฉียวใส่นะฮะ

ชาวบ้านก็โดนยิงแล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
เลียงเหตุการณ์ที่ตำรวจไล่ล่าคนร้ายแก๊งยาเสพติดรายนี้
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาไปดูภาพกันก่อนเลยครับ

สุดท้ายและสุดท้ายสุดท้าย

อยู่รถคันดำ คันดำเนี่ย อ้าวทำไมไม่เห็นวะ
คุณผู้ชมครับนี่แหละฮะจังหวะที่ทั้งตำรวจประชาชนชาวบ้าน
แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราก็โอ้โหต้องหลบกระสุนกันแบบ

เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากจุดเริ่มต้น
ตำรวจไปพบเจอรถคันหนึ่งซึ่งปรากฏว่าป้ายทะเบียนด้านหน้ากับป้ายทะเบียนด้านหลังไม่ตรงกัน
ด้านหน้าเป็นชช้างจอจานแปดศูนย์ห้ากรุงเทพ
ด้านหลังเป็นขอไข่จอจานแปดศูนย์ห้ากรุงเทพ
ตำรวจก็งงตั้งแต่แรกบอกเอ๊ะทำไมป้ายทะเบียนไม่ตรงกัน
เห็นจอดรถแล้วก็ติดเครื่องอยู่
ก็เลยไปเคาะประตูเรียกนะฮะขอตรวจสอบหน่อย
แต่ปรากฏว่าคนขับถอยชนใส่ตำรวจและกระโดด

ตำรวจเริ่มเปิดฉากชักปืนยิงใส่ล้อเพื่อหยุดรถ
ถูกยางล้อทั้งสองข้างแต่คนร้ายยังไม่ยอมหยุดนะฮะ
ถอยชนรถพลิกอัพสายตรวจแล้วก็ขับมุ่งหน้าหนีไป
ไปในเส้นทางจังหวัดชนบุรีจากฉะเชิงเซานะ
ตำรวจพร้อมกำลังขับรถไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดเลยล่ะครับ
จังหวัดเดียวกันนะฮะทางด้านของผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเรา
นะฮะประจำจังหวัดฉะเชิงเซาคุณพี่อานนท์วานิจพงศ์เนี่ยนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมาเพื่อจะมาทำข่าวนี้

ออกขวาสวนทางมาจนเกือบชนรถผู้สื่อข่าวแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเรารีบหักหลบแล้วก็ไล่ตามคนร้ายไป
ก็เท่ากับตอนนี้มีตำรวจไล่แล้วนะ

คนร้ายก็ยังไม่ลดละนะครับ
ขับต่อไปเรื่อยตำรวจขอกำลังเข้าสนับสนุน
ปรากฏว่าตำรวจก็ยิงใส่ล้อทั้งสี่ข้าง

แต่ปรากฏว่าคนร้ายยิงสวนกลับมา
เข้าต้นขาของรองสารวัตรปราบปราม
กางเกงทะลุแต่ไม่ระคายผิวอันนี้อีกอย่างหนึ่ง
ส่วนตรงนี้นะฮะนี่คือประชาชน
นี่คือประชาชนและชาวบ้านผู้บริสุทธิ์
ที่ขับรถผ่านมาแถวนั้นนะครับ
ปรากฏว่านางขวัญล่าหานสุวรรณคนนั่งภรรยา
แล้วก็นายอนุวัฒน์ศรีคล้ายคนขับรถ
คนขับผู้ชายถูกยิงเข้าชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
ส่วนผู้หญิงเข้าไหล่ซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
อีกคันหนึ่งนะฮะถูกยิงเนี่ยนะครับ
นายสมบัติแสงทองอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถือว่าเป็นคันที่สามที่ถูกยิงแล้วนะฮะ
อกจากนี้นะครับตำรวจก็พยายามไล่ล่าต่อมา
จนกระทั่งนี่แหละครับที่จะไล่ล่าตามทุ่งนี้
และพยายามที่จะจับกลุ่ม
ท้ายที่สุดตำรวจจับกลุ่มได้
ท้ายที่สุดนะตำรวจจับกลุ่มได้นะครับ
ปรากฏว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
ผู้ต้องหาให้การรับสาภาพแค่นี้บอกว่า

และที่ถูกคนอื่นอีกมากมายนะครับ

ทั้งถูกที่ท้ายทอยทะลุโหนกแก้ม๑คน
คือนายสมบัติอาการสาหัสนะครับ
แล้วก็ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
ถูกคุณอนุวัฒน์ศรีคล้ายอาการสาหัสเหมือนกันนะฮะ

ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ

แต่ส่วนหนึ่งที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บสามนาย
หนึ่งในนั้นมีร้อยตำรวจเอกอุกฤษวินิตสกุลไทย

ถูกยิงเข้าที่ต้นขาซ้ายหนึ่งนัด
ขณะที่ขับไปเบียดคนร้าย

แต่ปรากฏว่ากางเกงทะลุเป็นรูนะ
แต่คุณคิดดูว่ากระสุนไม่ทะลุเข้าผิวหนัง

นี่แหละฮะ ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้นี่ดูสังเกตดูดีๆสิคะ ครับ
ท่านก็ออกมาเปิดเผยบอกว่า
มีเครื่องรางของขลังประจำตัว

โชว์เหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรรุ่น แปดสิบ ปี
กรมตำรวจที่ห้อยคอไว้ตลอดเวลาครับ
ด้านของพลตำรวจโทจิติรอดบางยางผู้บัญชาการ

ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรบางประกง
เพื่อสอบปากคำนายชาติพิสุทธิ์แก้วพิลึก
อายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็ได้มีการเปิดเผยจากพลตำรวจโทจิติ
บอกว่าผู้ต้องหาใช้ปืนยิงใส่ตำรวจและประชาชน

เพื่อนำรถของนายชาติพิสุทธิ์มาตรวจสอบ
พบว่าทะเบียนหลังเป็นป้ายทะเบียนปลอม
แล้วมีผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเพียงคนเดียว

โกหกตำรวจว่าก่อเหตุจำนวนสามคน
โดยทีแรกนะฮะโกหกว่าตำรวจโกหกตำรวจว่าก่อเหตุเนี่ยสามคน
ทำให้ตำรวจต้องนำกำลังนับร้อยมาปิดล้อมป่า
เมื่อสอบประวัติแล้วก็พบว่านายชาติพิสุทธิ์เนี่ย
เครือขายยาเสพติดรายใหญ่ทางภาคตะวันออก
ทางนี้ได้ให้ผู้ที่ถูกยิงชี้รูปภาพผู้ต้องหา
ซึ่งให้การตรงกันว่าก่อเหตุเพียงคนเดียว
ซึ่งจะมีการสอบสวนขยายผล
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาแถลงข่าวอีกครั้งในวันนี้นั่นเอง
ตอนแรกนายจิติเขาบอกว่ามีเพื่อนมาด้วยกันสองคน
ชื่อนายจิตดันัยดีวิจารณ์แล้วก็นางสาวอารีรัฐคุ้มพระนะครับ
หลังรถเสียหลักตกข้างทางทั้งคู่วิ่งหลบหนีไปได้
ตำรวจตอนแรกก็ไม่ปักใจเชื่อนะฮะจนท้ายที่สุด
ก็พยานหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็บอกว่าเป็นผู้ก่อเหตุเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ